กลับมาช่วงนี้ค่ะมาอัปเดตข่าวคราวของน้องเปากิ่งการกันหน่อยนะ
หลังจากที่ออกจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นไปแล้วหลายคนก็รอติดตามว่า
จะมีผลงานเพลงให้ได้ฟังกันหรือเปล่า
ขอบินเดี่ยวเลยค่ะเตรียมคลอดผลงานเป็นของตัวเองครั้งแรกในชีวิต
กับเพลงที่มีชื่อว่ามงลงค่ะ
ควักเงินลงทุนเองหกหลักด้วยนะแถมช่วงนี้งานรุมต้องบินไปไปมามา
ใต้กับกรุงเทพพักผ่อนก็น้อยงานนี้สาวเปล่าก็เลยขออัพหน้าเพิ่มนิดนึงด้วย
หลังจากที่งัดดั้งมาแล้วหลายคนก็เลยเมาส์ว่าเอ๊ะเสพติดศัลยกรรมหรือเปล่านะจ๊ะ
ก็หนูว่าไม่ได้เสพนะคะแค่แบบมาดูแลตัวเองให้สวยขึ้นดูดีขึ้นเฉย
คือเราต้องทำงานนะคะพี่ชอบนางงามไหมชอบค่ะพี่แต่ว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่
เราต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะต้องฝึกอีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่นะคะชื่อเพลงว่ามงลงค่ะ
ลงทุนเองค่ะแค่หลักแสนนะคะพี่ไม่ได้เยอะอะไรมาก